ตำรวจยิงกลางหลังเหตุเรียกจอยอยไม่ยอมจอด
คือผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วใส่หูฟัง
ตำรวจเรียกจอดจอดไม่ได้ยิน
ขี่รถตามเสร็จปั๊บขี่เร่งขี่เร่งไอ้นี่หันมาตกใจตำรวจ
ตำรวจไล่ขี่หนี ตำรวจยิงเข้าหลังเลยครับ อ๋อ อุ้ย
ธนงศักดิ์อายุสามสิบปีนะครับนอนอยู่บนนั้นให้เขาประถมพยาบาล
ยิงเข้าหลังครับโดนยิงเข้าหลังหนึ่งนัด
แล้วก็มีแผลถลอกที่แขนและลำตัวนะครับ
ตอนแรกนอนเจ็บอยู่กลางถนน
นะนี่แหละครับหน่วยกู้ชีพนะครับมาประถมพยาบาล
แล้วรีบพาส่งโรงพยาบาลเหตุเกิดที่หน้าห้องเช่า
ซอยบ่อหินตะบนลำนารายนะครับอำเภอชัยบาดาน
ช่วงเย็น ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ต่อมาครับนายจำลองนะครับพ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
กับตำรวจสายตรวจสองนายนะครับ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามลูกชายมา
แล้วชักปืนยิงใส่กลางหลังนี่ทำไมทำไมยิงลูกพ่อแบบนี้
เขาเล่าบอกว่าลูกชายไปขี่รถเล่นนะครับ
ตามถนนลำนาลายท่าดินดำเนี่ย
ไปเจอตำรวจสายตรวจเรียกให้จอดครับ
คือแต่ลูกใส่หูฟังไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินปรากฏว่าตำรวจเร่งเครื่องนะครับ
ขี่รถไล่ลูกชายไปลูกชายหันหลังมาตกใจ
แต่พอกลับถึงบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
ถูกตำรวจนะครับยิงปืนใส่หลังนะครับ
จนเสียหลักล้มคว่ำลงไปนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วก็มาค้นตัวลูกชาย
ก็ไม่เจออะไรผิดกฎหมายนะ
เกินกว่าเหตุหรือเปล่าแล้วพ่อถาม

ทีมข่าวไปที่ซอยบ่อหินจุดเกิดเหตุนะ

การกระทำของสายตรวจครับคือโอ้โหทำไม
ชาวบ้านใช้คำว่าไร้ความรับผิดชอบนะ
ขณะเกิดเหตุนะครับผู้บาดเจ็บขี่รถคล้ายจะหนีตาย
และตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่าโดนไล่ยิงจนรถเสียหลัก
ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกระทั่งตำรวจสองนายนะครับ
มาตรวจสอบคนเจ็บแล้วก็ตรวจรถของคนเจ็บนะครับ
แล้วทำไงอะ ชาวบ้านบอกขี่รถไปไม่ดูดำดู
เลยครับ ทำไมไม่ตรวจตำรวจบ้างอะ จะกลัวแต่ประชาชนไง อยากฝากอะไรถึงตำรวจหน่อยคุณป้า เออฝากมาเหอะทำดีก็ได้ดีนั่นแหละแต่ถ้าว่าคนไม่ผิดอย่าเอามันผิด ถ้าผิดก็จับไปถ้าไม่ผิดจะเอายัดเยียดข้อหาทำไมอะคนเหมือนกันน่ะถอดเครื่องแบบมันก็เป็นมนุษย์อย่างเรานี่แหละ
โอ้ย ถอดเครื่องแบบแล้ว ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละ โอ้โห ก็มนุษย์ แบบเราอ๋อ
โอ้โหเป็นมนุษย์กินเกลือเหมือนกันโอ้โหเจ็บ
พันธบทเอกชัยมิตรสิทธิภูลครับ
ผู้กำกับการสพชัยบาดานท่านชี้แจง
แล้วก็ไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็
คดีนี้เนี่ยคือท่านชี้แจงแบบนี้
บอกว่าสายตรวจอ้างว่าพบรถต้องสงสัยก็เลยเรียกให้จอด
แต่อีกฝ่ายขี่หนีไงก็เลย

ยิงขู่ใส่ถนน
แต่กระสุนมันกระเด็นกระดอนไปโดนหลัง

ดอมเขาว่างั้นนะครับท่านผู้กำกับชี้แจงแทนลูกน้องว่างั้น
อย่างไรก็ตามนะครับถ้าครอบครัวนะครับ
จะดำเนินคดีก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ